สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ำนี้จะเจอกับเราสองคนเช่นเคยนะคะ เรือนขวัญแล้วก็พลอยธินจิตค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวดราม่า
ดูเหมือนว่าจะบานปลายไปกันใหญ่แล้วนะคะสำหรับประเด็นของนักแสดงสาวสายเลือดกิมจิ
อย่างซอจียอนก่อนหน้านี้สาวจียอนเราเคยเจาะไมค์สัมภาษณ์เธอนะคะว่า
เฮ้ยมีปัญหาโดนปลดจากรายการตลกชื่อดังรายการหนึ่งจริงหรือเปล่า
เธอเองก็บอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะคะแต่ดูท่าว่าจะไม่ใช่
เป็ดเชิญยิ้มเขาออกมาเปิดใจเองเลยว่า
ส่วนที่สาวจียอนพูดว่าไม่อยากเป็นตลกนั้นไม่ได้ยินกับหูตัวเอง
เพราะคนที่ทำให้มีวันนี้เนี่ยก็คือคนที่เป็นตลก
หากจียอนพูดแบบนั้นจริงก็คงต้องกลับไปเกาหลี
เพราะวงการบันเทิงไทยมีตลกคาเฟ่อยู่ทั้งนั้น
แม้จะซัดเปรี้ยงซัดตรงขนาดไหนนะเรือนขวัญแต่พี่เป็ดเขาบอกว่าไม่ได้โกรธเจอหน้าก็อยากจะอบรมว่าอย่าทำแบบนี้อีก
และหากเข้ามาพูดคุยตกลงกันได้ก็คงจะได้ร่วมงานกันต่อไปนะคะ